คุณผู้ชมอย่างที่เบรกที่แล้วคุณก๊อฟทัศนัยพูดไปแล้ว
เขาบอกว่าไซส์ใหญ่เนี่ยเจ้าของเว็บพนันเนี่ยสารวัตรสัว
ใครออกมาแฉเฮียชูเฮียชูวิทย์นี่แหละค่ะกลาง
ข้อมูลเลยสารวัตรสัวเป็นเจ้าของเว็บพนันออนไลน์รายใหญ่
ใหญ่ระดับไซส์แอลใหญ่ได้ขนาดนี้เพราะว่ามีแบ็คดีนั่นเอง
เขาบอกแบ็คดีก็คือนายพลจออยู่เบื้องหลังแล้วก็จี้ไปที่ผบตรเลย
หากท่านจะแก้ปัญหาจริงจังท่านกล้าปะล่ะเปิดความจริงมา
หลังจากที่ได้โพสต์แฉวงการเว็บพนันออนไลน์ค่ะมีนายตำรวจเป็นเจ้าของบ่อน
ก็คือสารวัตรสัวอันนี้ตามที่คุณชูวิทย์กล่าวอ้างมานะฮะ
เป็นตำรวจที่ไม่ทำงานผมก็ยาวขับรถซุปเปอร์คาร์
เลี้ยงลูกน้องอย่างดีพาเที่ยวต่างประเทศ
กลายเป็นกระแสหลายคนตามหาสารวัตรสัวคือใครนะคุณผู้ชม
ทางต้นสังกัดกองโยธาธิการเนี่ยมีคำสั่งให้สารวัตรสัวออกจากราชการไว้ก่อน
ชาวเน็ตมาเม้นต์นะออกจากราชการเท่ากับ

เมื่อวานนี้ค่ะมีการแฉต่อด้วยว่าเว็บพนันออนไลน์เนี่ย
มันรุ่งเรืองมากเลยในยุคของนายพลจอจานนี่นะฮะ
ซึ่งก็เคยเป็นอดีตผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์
ได้รับเงินไปเยอะมากจนไม่รู้จะเอาเงินไปเก็บไว้ที่ไหนแล้ว
แม้ว่าปัจจุบันในพลจอคนนี้ไม่ได้คุมตำรวจไซเบอร์แล้ว
ก็ยังมีรายได้เก็บเศษเงินจากเว็บพนันออนไลน์อยู่
คุณผู้ชมเดี๋ยวไปฟังเสียงนายชูวิทย์หน่อยค่ะ
ถามว่า ได้รับเงินไปเยอะไหมผมยืนยันว่าเยอะมาก
แม้ว่าไม่อยู่แล้วไซเบอร์เนี่ยก็ยังรับอยู่
คือ ทุกวันนี้ กองบัญชาการไซเบอร์ ศูนย์ประชาการไซเบอร์
กองบังคับการไซเบอร์ และจอจานไซเบอร์
คือเอาด้วยยังเก็บเศษอยู่
ถ้าไม่อย่างนั้นลุงไปเช็คคอนเนคชั่นสิครับ
เขาเป็นประธานบริษัทของนายซัว เออ หลักฐานอยู่ที่ผมนี่แหละครับ คนนี้เหรอฮะ
หลักฐานอยู่ที่ผมนี่แหละครับนอกจากนั้นค่ะคุณผู้ชม
คุณชูวิทย์บอกต่ออีกด้วยว่าสารวัตรสัวนี่นะ
เขามีการตั้งเป็นต่อกรุ๊ป เป็นการบริหารงานอย่างมีระบบ
มีทั้งหมดด้วยกันสิบบริษัทค่ะมีอะไรบ้างเป็นต่อกรุ๊ป
มีนี่ธุรกิจแลกเปลี่ยนเงินตาต่างประเทศพัฒนาซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์
ธุรกิจสถานบันเทิงให้บริการเกมออนไลน์
แพลตฟอร์มเพศรัชกรออนไลน์สากรออมทรัพย์เป็นต่อ
มูลนิธิเป็นต่อแล้วก็บริษัทลาลิซ่าสองพันยี่สิบจำกัด
ทำอาบอบนวดทำอาบอบนวดนะคะซื้อต่อมาจากเสียกัมพล

แต่ละธุรกิจของเขานี่มันแบบแม่
ธุรกิจใหญ่ระดับประเทศทั้งนั้นเลย ธุรกิจอะไรเยอะขนาดนี้คะเนี่ยแล้วเป็นสารวัตรเนี่ยนะ
แล้วคือคุณชุวิตบอกด้วยว่าไอ้ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ย
ไม่เคยโดนตรวจสอบเลยข้อมูลที่ได้มาทั้งหมดนี้
อย่างที่บอกไปหลักฐานอยู่ที่ผมผมไม่เก็บไว้กับตัวส่งไปแล้ว
ส่งต่อให้กับพลตำรวจโทจิรพบภูริเดชค่ะ
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเรียบร้อยแล้ว
ขณะเดียวกันที่ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บริษัทเป็นต่อกรุ๊ป
อยู่ที่ซอยรามอินทาห้าแยกสิบห้า
ทั้งซอยเรียกได้ว่าเกือบทั้งซอยเลยก็ว่าได้
เป็นพื้นที่ของเป็นต่อกรุ๊ปเขา
แต่ไปถึงแหมตามเรื่องเลย
ยังไงอะประตูล็อกทุกบานทุกที่เงียบเลย
ทีมข่าวพยายามโทรติดต่อไปที่พันธุ์ตำรวจโทวัศวรรษนะคะ
วัศวรรษคือใครอีกอะก็สารวัตรสัวนี่แหละค่ะ
ตอนนี้เห็นบอกว่าอยู่ต่างประเทศโทรไปสองสามครั้ง
ติดต่อไม่ได้ ซึ่งคนงานแถวนั้นเนี่ยนะเขาบอกว่า ครับ
เขาไม่ได้เห็นเจ้าของบริษัทมาหลายวันแล้วค่ะ
แต่ว่าช่วงกลางวันเนี่ยก็มีตำรวจนอกเครื่องแบบเข้ามาตรวจอยู่บ้าง
ขณะที่พนักงานในเครือเป็นต่อกรุ๊ปให้ข้อมูลบอกว่า
สารวัสสัวตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่ไทยหรอก
ไม่ต้องมาหาเขาอยู่ต่างประเทศไม่ได้กลับมานานแล้วค่ะ
แล้วก็ยืนยันได้ว่าธุรกิจที่บริษัททำนี่นะ
ทุกบริษัทเลยตรวจสอบได้
เขาทำธุรกิจอย่างถูกต้องเสียภาษีถูกต้อง
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับพนันออนไลน์
ส่วนนายพลจอก็ไม่เคยรู้จัก

แต่ถ้าเกิดคุณชูวิทย์เขามีข้อมูลออกมาขนาดนั้น
แล้วเราก็นะฮะดูกันต่อว่าจะเป็นอย่างไร
ย้ำไว้หลักฐานอยู่ที่ผม

สั่งตำรวจสอบสวนกลางไปเช็คเส้นทางธุรกิจทั้งหมด

ข้อที่จริงว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของพนันออนไลน์ด้วยหรือไม่ค่ะ ครับ